นาฬิกา๒๙นาทีครับคุณผู้ชมครับปูเสฉวนน่ารักไหมน่ารักแล้วก็แปลกด้วยนะฮะปูมันอยู่ในเปลือกหอยคราวนี้เกิดดราม่าครับคุณผู้ชมครับมีแฮชแท็กขอปูเสฉวนคืนค่ะคือยูทูบเบอร์คนดังรูปหล่อนะเขาไปจับปูเสฉวนจากทะเลมาแล้วมาเอามาเลี้ยงนะฮะเอามาเลี้ยงคราวนี้แหละครับกลุ่มอนุรักษ์ดาหน้ากัน
เพื่อรักษาเพื่อบอกผู้คนว่าไม่ควรนำไปเลี้ยงนับแสนนับล้านชีวิตต้องตาย
เปลือกหอยก็ไม่มีจะอยู่แล้วชายหาดก็เหลือน้อยลงทุกวัน
มีคนเข้าไปคอมเมนต์เพียบส่วนใหญ่ก็แน่นอนฮะเป็นเชิงตำหนิ
ต่อว่าเช่น วงจรแบบนี้ทำเพื่อขายคอนเทนต์เอายอดวิวไม่มีประโยชน์
ก็ยังงงว่ามีคนติดตามมากขนาดนี้ได้อย่างไร
บางคนบอกว่าเป็นช่องสัตว์เลี้ยงน่าจะมีความรู้กว่านี้
หลังจากมีกระแสโจมตีครับอูจุนเขาออกมาชี้แจง
บอกว่าขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปไม่รู้จริงไม่ตั้งใจ
เห็นว่าที่จตุจักรก็มีขายกันเพียบอะนะเห็นหลายบ้านก็เลี้ยงนะ
ก็เลยอยากเอามาทำคอนเทนต์ ก็ยังไงเขาบอกว่าเขาขอโทษน้องๆ
ที่ติดตามที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีครับ
เสฉวนสวัสดีครับทุกคนครับ ผมอูจุนนะครับ
คือวันนี้เดี๋ยวคนก็จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันมาขอโทษอีกแล้ว
ทำเป็นไม่รู้ออกมาขอโทษก็จบสุดท้ายก็ต้องขอโทษ

ผมรู้สึกว่ามันเป็นสัตว์ที่ไม่มีพรบคุ้มครอง

ที่ผมไม่ได้ศึกษาว่ามีการอนุรักษ์จริงจังหรือว่าอะไรยังไงผมคือผมไม่รู้เลยเว้ยเอาจริงๆเลยนะผมเห็นมันขายตามจตุจักรเต็มไปหมดเลยคือเยอะมากครับทุกคนไอเราก็ไม่รู้ว่าคิดว่าเออสัตว์ตัวเนี้ยมันเลี้ยงได้นะ
ซึ่งในทางกฎหมายมันก็ไม่มีนะครับ ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ครับ
ผมอยากจะให้น้องๆที่ดูพี่อยู่พี่เด็กติดตามเยอะ
พี่ขอโทษที่พี่แบบเป็นตัวแทนที่ไม่ดี

อาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิเวศทางทะเล

ปูเสฉวนมีความสำคัญต่อระบบทางทะเล
เพราะเป็นสัตว์กินซากทำความสะอาดหาดทราย
ขณะนี้ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจเรื่องนี้อย่างมาก

น่ารักในสายตาคนที่เอาปูเสฉวนไปเลี้ยง
นั่นหมายความว่าปูเสฉวนตายจากธรรมชาติไปแล้ว

เพราะจะไม่มีโอกาสสืบพันธุ์ออกลูกออกหลาน
ถือว่ากระทบกับระบบของธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เรื่องใหญ่นะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
ออกแถลงการเลยนะแล้วทำวิดีโอคอนเทนต์
เผยแพร่ค่านิยมที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติ
คุกคามทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
บอกว่าผมขอตำหนิยูทูปเบอร์ท่านนี้
และขอเรียกร้องโปรดนำปูเสฉวนส่งกลับคืนสู่ธรรมชาติ
หรือส่งคืนกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโดยเร็วที่สุด
คุณผู้ชมรู้ตรงนี้ไว้หน่อยนะฮะเป็นความรู้นะครับ
ถ้าหากการกระทำความผิดของยูทูปเบอร์หรือใครก็ตาม
ไปจับปูเสฉวนแล้วมันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ
ท่านจะมีความผิดจำคุกสูงสุดห้าปีปรับ ห้าแสนบาทครับ
ค่ะ ก็เป็นความรู้สำหรับหลาย ๆ ท่านด้วย นะคะใช่ฮะ